ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้ท่านก็คงได้เห็นคลิปเห็นภาพกันแล้วนะ
เราก็นำเสนอให้ท่านดูกันไปเมื่อวานนี้ใครหลายคนเห็นก็บอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อ
จริงค่ะ นะที่ยาลานะครับจักรยานยนต์คันหนึ่งอ่า
คนที่เป็นพ่อเขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปนะครับมีลูกชายนั่งซ้อนท้าย ใช่
แต่ที่หน้าตักตัวเองเนี่ยวางปืนไปด้วยแล้วปืนมันหล่นกระสุน
โอ้โหปืนมันลั่นเปรี้ยงเข้าไปบ้านที่อยู่ข้างทางใช่
เด็กสี่ขวบไม่รู้เรื่องอะโดนไป ค่ะ เขานอนอยู่หน้าบ้าน
โดนเข้าไปที่แขนนะฮะสาหัสนะฮะตอนนี้ตามตัวเจอแล้วนะครับ

นี่

คือบ้านเขาอยู่ข้างทาง ปืนหล่นแล้วกระสุนเนี่ยพุ่งเข้าไปพอดีนะฮะ
แล้วจะเห็นว่าผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ทำปืนหล่นลงไป
ยนต์มาดูอยู่แป๊บนึง แล้วก็วนออกไปเลย ค่ะ ใช่
ซึ่งเขาขี่จักรยานยนต์ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน

ปึ้งไปเนี่ยขวัญขึ้นเลย

จะเห็นว่ามีเด็กเสื้อส้มเขาเหมือนกับวิ่งลงมาหรือยังไง
หรือว่าเขาขี่ไปกันสองคนเนี่ย
แต่มันอันตรายมากนะถือปืนไปแบบนี้
แล้วใส่กระสุนเอาไว้ด้วยอะพอล่วงปุ๊บปืนลั่นปั้งเลยอะครับ
เนี่ยฮะแต่ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็วนจักรยานยนต์มาจอดจอดดู
ท่ามกลางเสียงแบบโอ้โหตกอกตกใจของคนในพื้นที่
เด็กร้องลั่นไปหมดใช่ไหมเสียงเด็กที่โดนลูกปืนไปอะ
แล้วก็ขี่ไปนู่นเลย ใช่เขาเก็บปืนเขาไงอ่าเก็บปืนที่
มันเก็บปืนใช่ไหมแล้วไปเลยเนี่ยปืน หายไปแล้วเห็นไหม
นี่เห็นไหม ไม่ได้จอดลงไปช่วย ไม่ได้ลงไปดูว่าตัวเอง
ทำอะไรไปใครเจ็บอะไรขนาดไหน แน่นอนว่าเราก็ได้ยินแต่เสียงเหมือนที่ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็คงได้ยินแต่เสียงอะใช่ไหมแต่โดย
โดยสถานการณ์ก็น่าจะรับรู้ได้แหละว่าโอ้โหสงสัยปืนเราที่ลั่นเนี่ย
คงจะโดนเด็กเข้าแล้วค่ะเพราะว่าเด็กร้องลั่นเลยนะฮะ
นี่ฮะปืนลูกซองยาวห้านัดนะครับวางไว้บนตักนะครับแล้วก็หล่นลงไป
เด็กชายอายุสี่ขวบนอนกินนมอยู่หน้าประตูบ้านพอดีนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าที่บริเวณแขนของเด็กนะฮะแขนขวาตอนนี้เด็กบาดเจ็บสาหัสนะครับ
กระสุนปืนเจาะทะลุแขนด้านขวานี่ฮะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ครอบครัวตอนนั้นก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็มารับตัวเด็กส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดยะลานะครับ ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐที่จังหวัดยะลา
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับไปที่บ้านของน้องเด็กชายวัยสี่ขวบ
อยู่ที่ตำบลจักวะอำเภอรามันนะฮะเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ริมถนน
นี่ฮะรั้วหน้าบ้านนี่เป็นพุ่มไม้นะครับ แล้วก็มีลักษณะ ขอบปูนอยู่แบบนี้
เขาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ขณะเกิดเหตุเนี่ยมีตาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ตาของเด็กบอกว่าช่วงเกิดเหตุตอนนั้นสองพ่อลูกขี่จักรยานยนต์มา
คือทาเนี่ยบอกว่าที่เห็นเนี่ยคือฝ่ายลูกเนี่ยถือปืนลูกซองนะ
แล้วอยู่เนี่ยปืนมันตกลงกลางถนนแล้วปืนมันลั่น
ช่วงนั้นน่ะหลานชายวัยสี่ขวบนอนกินนมตรงประตูหน้าบ้านพอดีฮะ
ประตูทางเข้าบ้านหน้าบ้านพอดีโชคร้ายจริง
พอได้ยินเสียงปืนดังมาจากถนนหน้าบ้านตานี่ตกใจมาก
เป็นห่วงหลานด้วยเพราะว่าหลานนอนอยู่หน้าบ้านกินนมอยู่
หันไปมองเอ้าหลานถูกยิงเขาที่แขนขวา
ก็รีบวิ่งไปหาหลานอุ้มหลานมานะครับแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ตอนนั้นเลือดเนี่ยไหลไม่หยุดเลยนะฮะเลือดของหลานเนี่ยนะครับ
จากนั้นก็ออกมายืนกันอยู่ที่หน้าถนนเพื่อรอกู้ภัยมารับตัวหลานไปส่งโรงพยาบาล
มันเข้าไปเจาะถึงกล่องเก็บของเก็บเสื้อผ้าโอ้โหไปถึงผนังบ้านเป็นรูอะ
ข้าวของพังเสียหายหมดฮะเป็นรูกระสุนอะค่ะโอ้โหคือเห็นไหมมันมาถึงเนี่ยฮะตาบอกเนี่ยมันมาถึงเนี่ยเห็นไหม
เป็นปืนลูกซองยาวห้านัด
คือมุมนึงเนี่ย ถ้ามองว่าเนี่ยคือความโชคร้ายของเด็กจริงนะที่นอนกินนมอยู่หน้าบ้านเนี่ย
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าน้องก็โอ้โห คือโชคดีที่ไม่เข้าที่สำคัญมากกว่านี้นะ
แต่นี่ก็สาหัสนะเพราะว่าเด็กตัวนิดเดียวไงสี่ขวบเข้าแขนขวา
เห็นไหมเข้าไปถึงอย่างนี้เลยนะครับหลังเกิดเหตุปืนลั่นนะครับ
คนที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยนะตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นลูกจ้างของอบตจักวะนะครับ
คนในพื้นที่นี่แหละเขาจะทำหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่หมู่บ้าน
ตอนที่ขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ยเขาไปมอบตัวกับตำรวจสพจวะเลยนะฮะ
มอบตัวทันทีนะครับณขณะนั้นเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็พร้อมดูแลชดใช้ เยียวยาค่าเสียหายแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของเด็ก
ตำรวจแจ้งสองข้อหาคือพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะแล้วก็เรื่องของความประมาท
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะส่วนปืนเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นปืนของรัฐ
เจ้าตัวเนี่ยเบิกมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ อ่าก็ต้องรอตรวจสอบยืนยันจากทาง
อำเภอรามันต้นสังกัดนะครับ ว่าเบิกมาถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่อย่างไร
เอาเป็นว่าระหว่างทางมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น อืม ส่วนเหตุ